กรรมของชาวอีสานใต้เกี่ยวกับการรักษาอาการเจ็บป่วย เป็นพิธีที่เรียกว่ามะมวดค่ะ อืม
โอ้โห จังหวะคึกคักคึกครื้นสนุกสนานกัน นี่เขาเป็นการขับร้องแบบกันตรึมโบราณนะคะ อะ
ผู้ขับร้องคือแม่ไพรทองว่ากันว่าการร้องแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบพิธีมะมวด

เขาจัดขึ้นตามความเชื่อว่าพิธีกรรมนี้นะคะ
เป็นการรักษาอาการเจ็บป่วย
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายค่ะ

ครูมะมุดจะเป็นร่างทรงในการสื่อสาร
กับวิญญาณต่างนะคะ ส่วน ครับ
ผู้ชายในคลิปที่ใส่เสื้อ
เขาเรียกว่ามะมวดครูปลา

เป็นร่างทรงในการทำพิธีนี่แหละนะคะ

พิธีจะเริ่มขึ้นพร้อมกับเสียงดนตรี

การร้องเพลงจะร้องแบบกันตรึม
ก็คือเป็นลักษณะดนตรีแบบชาวเขมรนะคะ
แล้วก็ร้องไปทำพิธีกันไปแบบนี้

ก็ยกเครื่องไหว้เครื่องบูชา

แล้วก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนชาวอีสานใต้
เฉพาะชาวไทยเชื้อสายเขมรนะ
ขอบคุณเจ้าของคลิปนี้ด้วยนะคะ